การนอนปลักเป็นพฤติกรรมหนึ่งของควายไทยซึ่งควายไทยที่เลี้ยงในบ้านเรานั้นจัดเป็นควายบ้านประเภทควายปลัก มีพฤติกรรมหรือนิสัยที่ชอบนอนแช่อยู่กับปลัก ซึ่งเป็นแอ่งโคลนเลนที่มีน้ำขัง ยิ่งเป็นช่วงที่อากาศร้อน มีปลักอยู่ตรงไหน
ก็มักจะเจอควายอยู่ตรงนั้น เพราะปลักมีความเย็นสบายช่วยให้หายร้อน ทำให้ควายไม่ขยับเคลื่อนที่ไปไหน จึงมีการนำมาเปรียบเปรยเป็นสำนวนไทยว่า จมปลัก ที่หมายถึงการอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน